คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันเรื่องของน้ำท่วมฝนที่ตกลงมา
แล้วแน่นอนว่ามันไม่ได้เฉพาะแค่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑล
เอาจริงเนี่ยเป็นเกือบทั่วทุกภาคของประเทศไทย
แต่ที่กรุงเทพมหานครเมื่อคืนนี้ใครอาศัยอยู่ที่เขตบางเขน
ต้องบอกก่อนว่ามันมีภาพที่ถูกปล่อยออกมาในโลกออนไลน์เยอะ
แล้วมีภาพของคอนโดคอนโดหนึ่ง
คุณผู้ชมน้ำมันลงไปท่วมที่ลานจอดรถชั้นใต้ดิน
ใครที่เกิดย้ายรถทันก็ทันค่ะ
ใครไม่ทันก็เป็นสภาพอย่างที่เห็น

เพราะดิฉันทราบมาจากผู้สื่อข่าวว่า
ท่านผู้ว่าชัชชาติน่าจะไปสำรวจที่นี่ด้วย
นี่คือนี่แหละค่ะลานจอดรถใต้ดินที่คอนโดแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ถนนเทพรักษ์พหลโยธินค่ะเขตบางเขน
วิกฤตสุดๆน้ำเข้าไปท่วมเต็มลานจอดเลย
รถบางคันถ้าคุณผู้ชมดูจากเมื่อสักครู่นี้
จะเห็นเลยว่าแทบจะมิดหลังคารถยนต์
น้ำไหลเข้ามาแบบนี้นี่ไหลทะลักเข้ามาแบบนี้ตลอดเลย
ท่วมทั้งชั้นมีรถยนต์ที่จอดย้ายไม่ทันเนี่ยเนี่ย
ดูสิคุณเกือบมิดหลังคา เสียหายสามคัน ครับ
คือมีบางคนนะที่เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของห้องคอนโดที่นี่
แต่เอามาจอดรถทิ้งไว้แต่ตัวเองไม่ได้มาอยู่
อาจจะไปต่างจังหวัดหรือด้วยอะไรก็กลับมาย้ายรถได้ไม่ทัน
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นภาพที่ต้องบอกว่า
เมื่อคืนนี้ก็มีทางเพื่อนของคุณก๊อฟทัศนัยเนี่ย
เขาส่งเนี่ยเป็นคลิปที่เจ้าตัวเนี่ยคือเพื่อนของเขาเนี่ย
ประสบอุบัติประสบเหตุที่นี่เลยแล้วก็ต้องบอกว่า
ไอ้ภาพนี้แชร์กันไปเยอะแยะมากมาย
ผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจกันหน่อยนะคะ

ไปดูตรงถนนน่ะเอาคุณดูเดี๋ยวเนี่ย แยกเทพรักษ์จนถึงปากซอยเทพรักษ์สิบเอ็ด ครับ
นะคะคือรถยนต์มันก็สามารถอ่าเนี่ยเนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณ
บาทประมาณเนี้ยคือรถอะพอจะสัญจรได้แต่คุณ
เข้าใจไหมว่าถ้ารถที่เตี้ยมากๆคุณเห็นท่อ
แท็กซี่ไหม น้ำมันก็จะเข้าท่อละ อืมจริง ครับ ครึ่งล้อนะเนี่ย
จริงนะคะก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะคะรถจักรยาน
ยนต์เนี่ยเขาบอกว่าหลายคันเนี่ยจอดดับเลยนะเออต้อง
เข็นกันทุลักทุเลค่ะส่วนตรงคอนโดที่น้ำทะลักท่วม
ชั้นใต้ดินเนี่ยทางด้านของผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้อง
อดค่ะคุณเอกภพเหลืองประเสริฐบอกนะเข้าไปสำรวจเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ระดับน้ำนี่ยังสูงอยู่เลยก็ภาพที่เห็นน่ะไม่ได้ลดลงเลยนะคะ
เขาบอกลดลงไปจากเมื่อคืนเนี่ยอะลดลงไปหน่อยละสักหกสิบเซน
ใช้เครื่องสูบน้ำไปสามเครื่องเลยนะมาเสริมกำลังสูบน้ำ
แล้วก็เตรียมที่จะสูบน้ำออกเนี่ยในช่วงบ่าย ทางด้านของประธานกรรมการ
นิติคอนโดแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าคุณพิชามนนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากจริงนะสิบนาทีเท่านั้นคุณ
ในสิบนาทีนั้นน้ำท่วมถึงหัวเข่าค่ะ ส่วนหน้าคอนโดมันมีการก่อสร้างสะพาน อืม
ไม่มีช่องทางระบายน้ำที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยท่วมนะ
เพิ่งมาเกิดขึ้นตอนมีการก่อสร้างนี่ทางกรรมการนิติคอนโดเขาบอกแบบนี้นะครับ
ยืนยันว่าตัวอาคารมีระบบสูบน้ำที่ดีแต่ด้วยปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
เครื่องสูบน้ำมันทำงานไม่ทันค่ะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่า
อาสะอาดมีสาเหตุนะมาจากการก่อสร้าง
อยากวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่อยากให้มองว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
หรือว่าพื้นที่ของภาครัฐเร่งเข้าแก้ปัญหาให้หน่อย

เรามอนิเตอร์เรื่องน้ำเนี่ยมาโดยตลอดค่ะแล้วก็ไม่ได้เคยเกิดเหตุการณ์ที่จะน้ำเข้าคอนโด
แต่เมื่อคืนนี้แบบสิบนาทีเองค่ะที่แบบน้ำจากข้างนอกอะค่ะ
มันทะลักเข้าไปแล้วพอทะลักปุ๊บลงชั้นใต้ดิน

เอาอยู่ค่ะ แต่เมื่อวานพอมันเลยปุ๊บมันมันไหลทันทีอะค่ะ มันก็เลยเป็นแหล่งรวมน้ำไปเลยเพราะที่เห็นมันไม่มีรูระบายไปไหนเลยอะค่ะ ใช่ค่ะทั้งทางที่บริเวณอื่นมันมันมันมันลดลงไปแล้วอะค่ะ
นี่ก็คือเสียงจากกรรมการนิติคอนโดเนี่ยแหละค่ะ ส่วนรถที่จมน้ำสามคันคุณ ครับ
ก็เจ้าของบอกเข้าใจสถานการณ์แหละก็ย้ายรถไม่ทันจริงๆ
มีรถเบ้นป้ายแดงคันหนึ่งด้วยนะคะ โอ้โชคร้ายอีกประกันหมดอายุ ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีการหาวิธีเยียวยาเบื้องต้น
โดมีการทำประกันไว้ค่ะแต่ว่าคุณอย่าลืมนะ
เรื่องของประกันเนี่ยเขาต้องไปดูด้วยว่า
มันครอบคลุมเรื่องของอุทกภัยหรือเปล่าอีกต่างหาก
ระดับน้ำชั้นใต้ดินของคอนโดตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะคะ
คาดว่าไม่เกินสามชั่วโมงน่าจะสูบน้ำออกจากรถ
ตรงนั้นตรงที่ลานจอดรถได้จนหมดค่ะ
ทีนี้ที่ฉันอัปเดตหน่อยเข้าไปในเพจท่านผู้ว่านะคะ
คือวันนี้ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยไปลงพื้นที่เขตบางเขนแล้ว
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยสักไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไปที่บริเวณตลาดยิ่งเจริญ
แต่อย่างที่เราบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีความอัปเดต
เคลื่อนไหวความคืบหน้าว่าไปที่คอนโดแห่งนี้เนี่ย
ก็เดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อนะคะ ครับผม

คือบ่ายวันนี้ถ้าสูบน้ำออกได้ทันประมาณ สองสาม ชั่วโมง
คาดว่าน้ำน่าจะลดและกลับสู่ภาวะปกติได้เร็ว
แต่ก่อนที่น้ำจะลดเนี่ยคนก็กลัวสิครับ
ทำให้เมื่อเมื่อคืนนี้ หลายคนเลือกจะเอารถไปจอดไว้ที่ไหนฮะ ค่ะ
ดูภาพนี้หน่อยจากเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยครับ
คือรถปกติเนี่ยจอดไว้ที่ลานจอดใช่ไหมแต่นี่คืออะไรครับ
นี่ฮะทางด่วนโทเวย์อะไรต่างต้องไปจอดไว้ตรงนั้นเลย
เพราะว่าอะไรไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดตกลงมาหนักๆนานๆจะรอดหรือไม่
นี่คือตอนเที่ยงคืนฮะรังสิตปทุมธานีพี่น้องชาวบ้านแถวนั้น
เอารถยนต์หนีน้ำจอดบนทางด่วนกันแล้ว
เห็นว่าวันนี้พยากรณ์เบื้องต้นในกรุงเทพครับคุณขวัญคุณผู้ชม
อาจจะมีฝนตกช่วงค่ำๆถึงดึกๆระมัดระวังด้วย
จะบอกว่าเนี่ยช่วงโทเวย์ตรงนี้มันเป็นตรงทางขึ้นบ้านที่ฉันเลย
เพราะว่าจะต้องใช้เส้นโทเวย์ตรงนี้อยู่แถวประมาณตรงฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
คือจริงเนี่ยตรงบริเวณจุดนี้นะคะ คุณผู้ชม คุณคิงขึ้นไปถึงข้างบนทาง
ดิฉันเนี่ยใช้ทุกวันแล้วก็เมื่อช่วงเช้าขับรถมาตอนตีห้า
ยังคงมีรถจอดอยู่แบบนี้ สองวันสามวันที่ผ่านมานี้
จะมีรถขึ้นมาจอดอยู่แบบนี้ไม่ใช่แค่แถวเดียว
แต่ซ้อนกันออกมาสองแถวอันนี้ก็ต้องระวัง
ใครที่ขับรถในช่วงเวลากลางคืนบางทีขึ้นมาคุณอาจจะไม่เห็นด้วยนะ
ครับผมระมัดระวังอันตรายนะครับใน